ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามผลฟุตบอลในต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ในเกมยุโรปครั้งแรกนะครับ
ที่ไม่พูดอะไรเพราะไม่อยากพูดนะครับ ดูสกอร์กันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมก็ว่าอยู่
จะมีความสามารถในการชนะเขาบ้างไหม
การกลับไปเล่นที่โอทัฟฟอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ย
แต่มาถึงวันนี้เนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว
ซึ่งเมื่อวานแพ้ไปแล้วนั้นคือหมดแล้วครับ
ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ในเกมแรกกับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
สีสันกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งก่อนเกมหลังเกม
แฝงตัวเข้าไปเป็นแฟนบอลปกติทั่วไปนี่แหละครับ

ไม่มีเสียงอย่างนี้แน่นอนครับถ้ามีเสียงอย่างนี้คือถือว่าบ้าครับ
ทีมตัวเองแพ้แล้วดีใจกันขนาดนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับในเกมต่อไปนะครับ
กลับบ้านไปด้วยความผิดหวังแน่นอนนะครับ
นี่สีหน้าขนาดถ่ายภาพนิ่งยังหงิกขนาดนี้

นี่คนนี้นี่กล้ำกลืนฝืนทนมากกว่า

เขาเชิญไปเพราะว่าเป็นคอมเมนเตอร์ที่มันต้องไปนะครับ

คนนี้ยิ้มอยู่คนเดียวคือแมคก้านี่แหละ

แต่สุดท้ายเนี่ยหนึ่งชนะนะครับตอนที่จบเกม

ตำนานผีหน้าบูดนะครับ

ได้ประตูนะครับพร้อมกับคำบรรยาย

ผมอายเขาเนี่ย เขาบอกว่าเรียกยอดไลค์ได้เยอะเลยนะครับ
เกือบ หกหมื่น คนเลยทีเดียวครับ

ก็มีโพสต์คลิปวีดีโอที่ทำขึ้นมา
ล้อเลียนหลุยฟันเก่านะครับโดยเป็นภาพ

ขึ้นมาหลอกให้ตกใจแบบนี้เลยครับ โอ้โห

สำหรับฝากฝั่งของหงแดง เราให้เครดิตเลยถ้ามันมีอะไรดีๆอย่างเงี้ย
ของคนไทยเราก็เห็นหลายคลิปที่ดีแต่บางอันเนี่ยอาจจะออกอากาศไม่ได้
สีแดงคงจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะครับ
ไปดูของคนไทยกันบ้างนะครับดาราดังครับ
โอ้โหยังจะเอามาลงแม่สงสารเขาเหลือเกิน
นะครับคุณเคนภูมิกับคุณเกรทวรินทรนะครับ
คนนี้ก็ออกตัวว่าเป็นแฟนแมนอยู่แล้วเวลาที่จะมีก่อนเกมแข่งขันอะไรก็ตาม
เขาจะถ่ายรูปของตัวเองกับเสื้อของทีมปีศาจแดง
แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้กุ๊กกิ๊กให้แฟนได้ลงมา
คอมเมนต์กันสุดท้ายเนี่ยหลังจากนั้นจบเกมก็คงจะ
มาแสดงความเห็นใจกันแน่นอนเป็นส่วนใหญ่
ก็คงจะนอนหลับสบายแล้วครับ

ยังมีหน้าโพสต์อีกเหรออะไรอย่างนี้โดนอีก
แฟนเลี้ยวภูคงหลับสบายส่วนแฟนแมนยูคงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
คือผมได้หลับสบายเพราะผมตั้งนาฬิกาปลุกผิด ผมก็จะดูตีสาม ตีสอง
ไปกันที่อีกหนึ่งคู่ก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ
ถล่มท็อตนัมทอสเปอร์ไปสามประตูต่อศูนย์ครับ
ในเกมที่สองวันที่สิบเจ็ดมีนาคม